คุณผู้ชมคะนอกจากที่เหล่าดาราหรือว่าเราเนี่ยจะไปร่วมวิ่งกับโครงการเก้าคนละเก้านะ
มีอีกหนึ่งช่องทางค่ะที่ตอนนี้ดารานักแสดงเนี่ย
เขาก็ออกมาช่วยเหลือกันแล้วนะคะล่าสุดคุณแต๊งพงศกรค่ะ
โชว์ฝีไม้ลายมือวาดภาพนะคะเปิดประมูล
เพื่อหาเงินสมทบทุนในโครงการเก้าคนละเก้าด้วยค่ะ
โดยหนุ่มแต๊งอดีตหวานใจของคุณแตงโมนิดาเนี่ย
ที่ทำก็คือการใช้ฝีไม้ลายมือทางด้านศิลปะค่ะ
วาดภาพร็อกเกอร์ใจบุญคุณตูนนี่แหละ
เฟรมภาพขนาด สี่สิบคูณสามสิบ เซนติเมตรนะคะ
เพื่อเปิดประมูลค่ะเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาท
แล้วก็จะปิดประมูลตอนเที่ยงตรงของวันนี้นะคะ
ใครสนใจค่ะอยากร่วมสมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้า
แล้วก็ได้ภาพคุณตูนไปครอบครองนะ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะยังไม่ปิดประมูลค่ะ
ก็ต้องรอเที่ยงของวันนี้ก่อนนะคะ
เออก็ดาราหลายคน ว่าคุณแตงเองก็มีความสามารถทางด้านศิลปะ
ซึ่งเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์อยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับคุณแต๊งเองค่ะไม่ใช่แค่ไปร่วมวิ่งเท่านั้นนะ